ช่วงตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันค่ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์คงที่นะคะห้าบาทต่อฟองค่ะมาดูราคาของผักกันบ้างวันนี้ผักกาดขาวค่ะสิบห้าบาทต่อกิโล
ผักบุ้งจีนค่ะ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนพริกจินดาแดงวันนี้ สี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ